สุขภาพสุขภาพเป็นไงดูแลตัวเองบ้างหรือเปล่าเนี่ย

ไปหาหมอ อ๋อเออดูแลสุขภาพ

เฮ้ย

จริงอะ มึงมาเล่นทิ้งขว้างเลยอะ
เล่นอย่างมึงนี่ไม่เจริญนะ

สิ ก็นี่ไงนะช่วงนี้เป็นไงมั่ง

ไปหามาแล้วนานอยากหาคนแบบชาว
เนี่ย ไปหาหมอมาแล้ว เป็นไง? ไปหาหมอมาแล้ว เออ
แต่ไม่เจอ ไม่เจอโรงพยาบาล ไม่เจอ ไม่เจอโรงพยาบาล
เอามาเล่นเอามือมาเล่น ไม่เจริญ หนาเนี่ย เออ
บอล ช่วงนี้เป็นไงบ้างอะ ครับ
ก็โอเคนะ แข็งแรงดี โอเค เอาให้แข็งแรงขึ้นอีก
ก็ฉันไม่ได้ป่วยอะนะ อ๋อไม่คิดจะไปหามุ่งหาหมอบ้างเหรอ
ไปไปไป ครับ เออบอล ช่วงนี้สุขภาพเป็นไงบ้างล่ะ
โอ้ไปหาหมอ โอ้โหขึ้นสองรอบเลย เจอไหม
ไอ้ไอ้บ้านั่นมันหมอนวดให้มาดีกว่ารำคาญมาแล้ว
อ่าอ่าจะพามาดูกิจกา
เฮ้ย ไอ้เบิร์ดเกมแล้ว ไอ้เบิร์ดมึงเกมแล้วเหรอ? เฮ้ย ยิ่งใหญ่ไหม
พี่เบิร์ดตำรวจเหรอ ตำรวจ ใช่ ใช่ไหม
อยู่สอนออะไรอะ สอนอใกล้ สอนอใกล้ อะไรอะ
สอนอว่ายน้ำข้าม สอนอว่ายน้ำเอ้ยสอนออะไรอะ
ห้วยขวาง เฮ้ยเหมือนลิงเลยตัวเมื่อกี้
ลิงป่ะ ไม่ใช่ตำรวจ ตำรวจ
เอาแล้วเฮ้ยเกมอะไรมา เอาแล้วพี่โดนจับเหรอ
เอ้ยผมนะนะเดี๋ยวฟังก่อน ผมเนี่ยไม่ได้โดนจับ
เอ้าแล้วพี่มากับตำรวจได้ยังไงอะ พี่เบิร์ด เออ
เฮ้ยแล้วพี่มีทั้งของในตัวทั้งของในรถ
บอล นี่ตำรวจเนี่ยนะเป็นเพื่อนกัน

เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียน

เอ้าแล้วพี่เบิร์ดยังไงไปสนิทสนมกันยังไงพี่
โตมาด้วยกันเลยตำรวจในเพื่อนกัน

สมัยเรียนครับสมัยเรียนเลย

พี่ทำผมก่อนนะ แล้วจริงที่จะมายิงกู เฮ้ยระวังวัดตึงตึง ตึงตึงตึง อย่าโดนนะ แน่แน่จริงมาเลยดีกว่าพี่ ก็คบกันมาแล้ว
ทำไมไอ้บอล ไม่เอาพี่ บอลบอล

คัดแยกของกลาง

บางทีนะผมก็ให้เขาไปล่อซื้อ

ต้องจับไปไงเขาจะได้ไม่รู้ว่าเรารู้จักกัน

เอามาจับเสร็จปั๊บแล้วก็ปล่อย

อยู่เพื่อจะขยายผลไง
เรียกว่าทำงานเป็นของลับ
สายลับ สายลับ
โอ้โห เดี๋ยวแล้วสนิทกันแล้วนี่มาทำไมมายังไงเนี่ย

ผมจะขึ้นบ้านใหม่จะขึ้นบ้านใหม่
แต่ว่าช่างรับเหมาเนี่ยเขาไม่เรียบร้อย
โอ้โหห้องนอนห้องน้ำก็ยังไม่เรียบร้อยเลย
ยาแนวก็หลุดลอกออกหมดเลยอะครับ เออ

พี่ เพื่อนพี่มีตังค์ไหมเนี่ย

ของผมดีกว่าครับสีขาวไข่มุก

นี่เห็นว่าเป็นเพื่อนกันนะถึงได้บอกนะ
อันนี้ถูกมาก อันนี้ถูก
ไม่ลอกล่อน สีเขียวตองอ่อนของผมดีกว่าแพงกว่าเยอะ อันนี้
อันนี้ถูกกว่า อันนี้ถูกกว่า อันนี้ถูกสุด
สิ อันนี้ถูกกว่าแล้วเพื่อนกันซื้ออันนี้ไป เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ถูกมาก เดี๋ยวครับ แล้วสรุปกาวยาแนวแบบไหนราคาถูกสุดครับ สาม เออ
อย่างเนี่ยแบบไหนราคาถูกที่สุด กาวยาแนวจระเข้สีเขียวต้องอ่อนอะ สีธรรม
ดาจะถูกแล้วนี่ใส่สีเขียวตองอ่อนอะ กว่าจะอ่อนกว่าจะรอตองอ่อนได้อะต้องปลูกก่อนก่อนนะจะโตไง ใช่กว่าจะตอง เออ
ง่ายๆนะมันต้องหลาย ตานะ เออ ใช่ ตั้งห้าต่อ
ของน้าดีกว่านี่สี ขาวไข่มุกหนึ่ง กิโล อันนี้ถูกที่สุด ค่ะ ขาว ไข่มุก
แต่อันนี้ตราจระเข้เหมือนกันครับกายาแนว

อันนี้ ไข่มุกโอ้ ขอบคุณมากครับ ครับผม ขอบคุณทั้งสามท่านเลย ค่ะขอบคุณค่ะของ ผมถูกกว่า

ข้อ นี้ เป็นสิ่งที่ ไกลตัวมากเลยอะเพราะ
ต้องตั้งสติให้ดีและนึกถึงไว้ว่านี่คือข้อที่เจ็ดแล้วนะห้าหมื่น
ข้อที่แปด หนึ่งแสนข้อนี้ข้อที่เจ็ดแล้วข้อหน้าข้อที่แปด
กิโลเหมือนกันต่างกันแค่สี
นี่มันมันจะวัดกันตรงสีหรือเปล่าไม่รู้นะ
แต่ว่าขาวมุกเนี่ยน่าจะมีความใส่มุกมันมีความแพง
เขามีเหตุผลเหมือนรถสีขาว ยังธรรมดาแต่ขาว มุกมันจะแพงขึ้นอีก ใช่ใช่ใช่ จริง
พี่คุยกับใครอะ ที่บอกว่ามันมีกระป๋องสีเขียวแล้วนี่เสื้อสีเขียว
ถูกสุด อันนี้ถูกสุดแน่นอน

ห้าหมื่นนะจะอยู่หรือจะไปนะเป๊กจะเฉลยที่อันแรกเลยค่ะ
ราคาตั้งต้นจะเป็นกาวยาแนวที่พี่ฝนธนสุนทรเลือก
สีเขียว นี้ค่ะ และ ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่า ไหร่

ถูกนะห้าสิบห้าบาท

ดูซิว่ามันจริงไหม ว่าสี ขาวธรรมดา ขอให้แพงกว่าค่ะ

บาท ราคาอยู่ที่ แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพง อะไรกันล่ะครับเนี่ย
เมื่อช้อยข้อที่สองราคาถูกกว่าช้อยแรก

ก็แปลว่าคุณฝนตอบผิด
พลาดเงินรางวัลห้าหมื่นบาทไปแบบต่อหน้าต่อตา

แจ็คพอร์ตเงินแสนอยู่แค่เอื้อมและแท้แหม
น่าเสียดายแทนคุณฝนจริงเลยนะครับ
เนี่ย เรื่องเงินน่ะไม่สำคัญ
แต่ว่าพี่ฝนอยากให้ทุกคนมีความสุข
ตอนนี้ถ้าอยากติดตามไปติดตามพี่ฝนได้ที่ไหนมั่ง
ตอนนี้มีผลงานอะไรเห็นบอกมีเพลงใหม่

เมื่อตอนเธอมองยืนเอียงอาย

อายอาย
เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่ง
เสียงเพราะไม่มีตกเลยค่ะพี่ฝน
วันนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมสนุกในรายการของเรา

เพราะว่าเดินทางมาได้ถึงข้อที่เจ็ดเลยนะคะ
และที่สำคัญต้องขอบคุณพี่ตีด้วย
ที่มาเป็นผู้ช่วยที่แสนน่ารักของเป๊กค่ะ วันนี้ขอบคุณทั้งคู่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ ต้องขอ
ขอบคุณคุณฝนธนสุนทรจริงนะครับ
ถึงแม้จะพลาดเงินรางวัลแต่ก็สร้างความสุขสนุกสนานให้กับเรา
ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดเลยทีเดียว
ฝากเพลงใหม่ของคุณฝนไว้ให้ติดตามกันด้วยนะครับ
ตอนนี้พักกันสักแป๊บหนึ่งช่วงหน้ามีผู้เข้าแข่งขันคนใหม่รออยู่จ้า